พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะมีเหตุการณ์เบื้องต้นเนี่ยน่าจะเป็นความหึงหวงอะนะคะ
สามีของผู้ใหญ่บ้าน หึงค่ะผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้หญิงนะ
หึงแล้วถึงขั้นบุกไปยิงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตคาศาลาอเนกประสงค์นะคะ
คนที่ไปช่วยคนที่เข้าไปห้ามถูกลุกหลงได้รับบาดเจ็บไปด้วย
ให้คุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนค่ะภาพนี้ค่ะ
เวลาตามภาพในกล้องวงจรปิดก็คือ สิบนาฬิกาห้าสิบนาที เราทำลูกศรสีแดงชี้ไปที่ผู้ก่อเหตุนะคะ
ผู้ก่อเหตุใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นสีแดงใส่รองเท้าแตะจอดรถจักรยานยนต์แล้วเดินเข้าไป
คือตรงเนี้ยเขากำลังแจกของช่วยเหลือประชาชนน้ำท่วมโอ้โห วิ่งไล่ยิงเลยเหรอ
คนอยู่เยอะแยะพี่อุ๋ยนี่ค่ะคือปรีไปหาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ยืนอยู่ในสาราอเนกประสงค์แล้วชักปืนยิง อุ้ยแล้วนี่คนพยายามไล่จับกัน
เขากำลังแจกของช่วยเหลือคนประสบภัยน้ำท่วมอะแล้วคุณบุกไปยิงแบบนี้เลย
แล้วคนก็เยอะแยะคนไปช่วยกันห้ามไปช่วยกันจับผู้ก่อเหตุ
โชคดีนะไม่โดนไปด้วยนะ เออ แล้วยิงหลายนัดนะคะ มีคนแย่งปืนไปได้ค่ะ
โอ้โห คือมีพ่อตาของผู้ก่อเหตุอยู่ในเหตุการณ์พยายามจะแย่งปืน
มีกำนันมีชาวบ้านมาช่วยกันควบคุมตัว ภรรยาของผู้ก่อเหตุที่เป็นผู้ใหญ่บ้านน่ะอืม
เขาวิ่งหนีไป วิ่งหนีออกจากศาลาอเนกประสงค์ไป
เขาก็อยู่แถวนี้เหมือนกัน เพื่อเอาชีวิตรอด
เพราะไม่รู้ว่ามายิงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วจะยิงตัวภรรยาหรือเปล่า
ภรรยาวิ่งหนีไปก่อนค่ะอย่างที่บอกเป็นเรื่องของความหึงหวงไงคะ
แล้วนิ่งไปเลยเสียชีวิตนะคะ โอ้น่าสงสารมาก
ทุกคนก็ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุออกจากสาราอเนกประสงค์

วิ่งหนีเอาชีวิตรอดไปก่อน
คือพอไปดูที่ร่างของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่นอนอยู่กลางศาลาอเนกประสงค์คือแกเสียชีวิตไปแล้วอะ

ทีนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพที่โอ้โหคนเป็นแม่
ไปเจอร่างของลูกชายที่ถูกยิงเสียชีวิตอยู่กลางสาลา
คุณแม่ร้องไห้นะคะเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
คุณแม่มาดูศพลูกชายค่ะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายวัชระชัยสุพธรรมกิจ
อายุสี่สิบถูกยิงเสียชีวิตอยู่กลางศาลา
ในพื้นที่บ้านสวนพริกหมู่หกตำบลบ้านเกาะอำเภอพระนครศรีอยุธยา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ตำรวจในพื้นที่ได้รับแจ้งก็รีบไปตรวจสอบนะคะ
นายวัชระชัยผู้เสียชีวิตอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

ถูกยิงเข้าที่หลังหนึ่งนัด

แขนขวาอีกหนึ่งนัด
นายบุญสมบ่อสุวรรณอายุหกสิบสองปีคนนี้ไปห้าม
โดนลูกหลงด้วยบาดเจ็บไปคนนึงถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
ผู้ก่อเหตุค่ะนายอดีศักดิ์ยานจรูนอายุสามสิบหกปี
กำนันตำบลบ้านเกาะยึดปืนเอาไว้ควบคุมตัวนายอดิศักดิ์ส่งตำรวจ

คุณผู้ชมเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่หลายคนพยายามที่จะควบคุมตัวผู้ก่อเหตุใช่ไหมคะ
แต่มันมีจังหวะที่นายอดีศักดิ์ผู้ก่อเหตุขัดขืน

เอาหนีได้ คือหลายคนช่วยกันจับเนอะตามภาพนี้ใจเราก็นึกว่าเออคงจะจับได้
แย่งปืนไปได้แล้วหลายคนช่วยกันจับผู้ก่อเหตุ อ่า
มันดันมีจังหวะที่ผู้ก่อเหตุหนีไปค่ะ
ทีมข่าวสอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
ในอำเภอมามอบถุงยังชีพให้กับชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วม
ที่สาราอเนกประสงค์ตรงนี้นะคะ
กำลังจะเสร็จแล้วทุกคนก็แยกย้ายกันกลับ
คนร้ายจอดรถจักรยานยนต์ด้านหน้าเดินปรีเข้าไป
พุ่งไปหาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วกระหน่ำยิงสามนัดเลยค่ะ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่อะไรเลยอะ
เนี่ยให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดอีกที

นี่นะคะเดินเข้าไปแล้วปรีเข้าไปเลยแล้วยิงเลย คือ
ตัวผู้ก่อเหตุเขาต่อสู้ขัดขืนนะคะ ตอนที่ทุกคนช่วยกันจับอะ ครับ
เขาสู้จนหนีไปได้ ตอนนั้นเหตุการณ์มันชุลมุนเงี้ยเหรอหรือยังไง

เป็นอะไร ผู้ช่วย เป็นผู้ช่วยค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านเหรอหมู่สองนะครับ

พอมอบเสร็จท่านนายอำเภอท่านมอบเสร็จกลับ

ชาวบ้านก็อาจจะ หลายท่านลุกมั่งนั่งมั่งครับผมวุ่นวายนะครับ
แล้วก็ผู้ก่อเหตุก็แอบเข้ามาตอนที่พวกเราก็ไม่เห็น

ได้คุยกับนางสาวสมพรบ่อสุวรรณอายุสามสิบหกปี
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกซึ่งก็คือภรรยาของผู้ก่อเหตุ
เธอบอกว่านายอดีศักดิ์ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นสามีของเธอ
ทำงานขับรถตู้รับส่งพนักงาน ตอนที่กำลังช่วยเหลือแจกสิ่งของให้กับชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วม
จู่สามีเดินปรีเข้ามาในศาลาชักปืนออกมายิงนายวัชระชัยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองจนเสียชีวิต
คือไม่พูดอะไร ไม่อะไรเลยถือปืนโอ้โหปรีไปแล้วยิงเลย
ตัวนางสาวสมพรบอกว่าพ่อเธอเข้ามาห้ามพ่อก็เลยโดนลูกหลงไปด้วยนะคะ
ยอมรับว่าปมเหตุเป็นเรื่องของความหึงหวงสามีหวาดระแวงว่า
ตัวเธอกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเหมือนกับมีอะไรมากกว่าความเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่เธอปฏิเสธนะคะคุณผู้ชมเธอบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง เคยมีเรื่องที่ทำให้เขาระแคะระคาย ไม่ เขาคิดแทนหนูอะค่ะ คิดไปเองใช่ไหม แล้วก่อนที่ก่อนจะเกิดก่อเหตุเขามีพูดอะไรหรืออะไรให้เราแบบ รู้ไหมว่าเขาจะมาก่อเหตุ ไม่ คือเขาระแวงหึงหวงเราไปเองใช่ไหมครับ

สภ.เมืองพระนครศรีอยุธยาก็ตามควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วค่ะ
เขาหนีไปบ้านแม่ เขาหนีไปกราบลาแม่นะคะ
สุดท้ายพอควบคุมตัวได้ก็นำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักค่ะ